ทีนี้คุณผู้ชมอากาศหนาวแบบนี้นะคะ

พาไปทานหอยทอดร้อน
แล้วก็เป็นผู้ชายขายหอยด้วยนะคุณ

ขอกรอบๆนะพี่ขอกรอบๆนี่แบบนี้นะทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง ยังไงล่ะ เออคุณมาทำร้าย หิว
ไปก็ไกลเหลือเกิน ค่ะ หอยทอดร้อนๆกรอบๆที่คุณผู้ชม

นี้นะคะเป็นเมนูที่ร้านผู้ชายขายหอยที่เขาใช้
โลแกนไข่เป็นไข่หอยเป็นหอย
กำแพงเพชรนะคะนะเขาจัดกันก็คือวันที่แปดถึงสิบสองธันวาคมนี้เท่านั้น
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอะ วันนี้วันที่สิบ

คุณวิโรธแสงจันทร์อายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นเจ้าของร้านเล่าบอกว่า
หลังจากที่จบหลักสูตรด้านการทำอาหารก็ไปเป็นกุ๊กในร้านอาหาร
มีน่าล่ะทำออกมาหน้าตาดีเชียว
ใช่คุณวิโรธเล่าต่อบอกว่าพอไปเป็นลูกจ้างไปเป็นกุ๊กในร้านอาหาร
มาตอบตัวเองมันใช่เราเหรอมันไม่ใช่อะก็เลยคิดกลับบ้านเกิดดีกว่า
ไปสารต่อกิจการพ่อแม่พัฒนาต่อยอดปรับปรุงสูตรการทำหอยทอดจนลงตัว
รสชาติเป็นที่นิยมชื่นชอบของลูกค้า
ซึ่งหอยทอดที่ได้รับความนิยมจากลูกค้ามากที่สุดคืออะไร
เมนูเมื่อสักครู่หอยทอดทะเล มีทั้งกุ้งมีทั้งปลาหมึกนะคะ
ก็จะนำกุ้งแล้วก็ปลาหมึกเนี่ย มันหอยแมลงผู้นิวซีแลนด์ใช่ไหมเนี่ยตัวใหญ่
ใช่นะคะ หิว น้ำลายสอนะคะ
คุณผู้ชมหอยทอดทะเลเนี่ยวิธีการทำก็คือจะนำกุ้งปลาหมึกเนี่ยใส่ลงไปในกระทะร้อนๆนะ
นึกภาพตามนะทอดให้สุกก่อนจากนั้นลงมือทอดแป้งใส่หอยแมลงผู้ใส่ไข่ตามลงไป
ทอดให้สุกจนแห้งกรอบแล้วก็ใส่ผักเครื่องเคียงถั่วงอก
ราดด้วยน้ำซอสรสเด็ดเพิ่มความอร่อยให้มากขึ้น
พร้อมเสิร์ฟจ้ะในราคาห่อละห้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหอยทอดธรรมดาที่ไม่ใช่แบบซีฟู้ดนะ
ขายในราคาห่อละสี่สิบบาทค่ะนอกจากหอยทอดร้อนพร้อมเสิร์ฟแบบนี้แล้ว
ยังมีอส่วนโบราณกระทะร้อนแป้งนุ่มด้วย อันนั้นน่ากิน
ใครชอบเอาส่วนก็มีนะจ๊ะสูตรโบราณค่ะได้รับความนิยมเช่นเดียวกัน
ส่วนโบราณเนี่ยเขาขายในราคาเจ็ดสิบบาท พูดมาถึงตอนนี้แล้ว
กระเพาะกรดในกระเพาะอาหารเอนไซม์ในกระเพาะอาหารเริ่มทำงานค่ะ
ใครที่อยากทานนะคะพลาดไม่ได้เลยกับงานมหากรรมอาหารพื้นบ้าน
หรือใครที่บอกว่าอยากไปชิมร้านหอยทอดผู้ชายขายหอยนะคะ
ก็สามารถไปชิมได้ที่ตลาดย้อนยุคนครชุม
แล้วก็ตลาดประชารัฐหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชร
เขาจะขายกันวันอังคารแล้วก็วันพฤหัส

เช้าแบบนี้ไม่รู้ว่าร้านหอยทอดตรงไหนจะเปิดหรือเปล่า

ร้านหอยทอดส่วนใหญ่เปิดบ่ายๆเย็น เย็น